ข้าราชการบำนานท่านหนึ่งค่ะไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
บอกว่าลูกชายถูกตำรวจทำร้ายร่างกาย
ในช่วงที่เข้าไปขอตรวจเกี่ยวกับยาเสพติด
คือลักษณะจะไปใส่ความลูกว่าเป็นคนขาย
แต่จริงลูกบอกว่าเสพแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเองนะ
แต่ว่าเกิดการทำร้ายร่างกายขึ้นก็คือชกที่เบ้าตาจนแตกแบบนี้เนี่ยนะคะ
นี่คือสภาพบาดแผลของนายนาราวิทย์นุษย์พ่วงอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ถูกต่อยเข้าที่เบ้าตานะคะแตกเลือดไหลไม่หยุดเลย

โดยคุณพ่อก็คือนายภัยศาลเป็นข้าราชการบำนาน
เข้าแจ้งความต่อตำรวจสพเมืองพิษนุโลก
หลังจากที่ลูกชายถูกตำรวจชุดสืบสวน
สพเมืองพิศนุโลกทำร้ายร่างกายค่ะ
จุดที่เขาชี้ไปก็คือสาราที่พักริมทาง
และตั้งข้อสงสัยว่าตำรวจใช้กฎหมายข้อไหน
ได้รับบาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
เห็นตำรวจเรียกกันว่าคนที่ชกมันชื่อมานะไง อืม
เป็นตำรวจหนุ่มๆครับรูปร่างสูงใหญ่
ทีนี้เนี่ยในเมื่อคุณเป็น เจ้าหน้าที่ของรัฐ
เป็นกระบวนการยุติธรรมต้นทาง
ถ้าสงสัยว่าลูกผมทำผิดอะไรจะจับกุมอะไรก็ ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
แต่ใช้กฎหมายฉบับไหนมาชกลูกผม
คนที่เป็นพ่อเข้าไปแจ้งความไว้แล้วนะคะทีนี้
นายนาราวิทย์นุษย์พุ่มอายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาก็เลยร้องเรียนขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะ
นายนาราวิทย์เปิดเผยว่าก่อนเกิดเรื่อง
เขาขับรถบรรทุกมาจอดหน้าวัดพระขาวชัยสิทธิ์
ลงมาจากรถไปดูสลากกินแบ่งรัฐบาลที่แม่ค้านั่งขายอยู่ริมถนน
ไม่กี่นาทีค่ะมีรถเก๋งสีดำเข้ามาจอดเลย
ผู้ชายลงมาสี่คนและเข้ามาเรียกชื่อ
จากนั้นถามว่ายาอยู่ไหนเขาก็บอกปฏิเสธไปไม่มี
จากนั้นกลุ่มคนดังกล่าวขอค้นตัวค่ะ
แล้วก็ค้นรถบรรทุกที่เขาขับมาด้วยแต่ว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะคะ
จากนั้นพยายามที่จะขอตรวจสอบโทรศัพท์
โดยให้ตนปลดล็อกโทรศัพท์มือถือแต่ตัวเองไม่ยอม
กลัวว่าจะเป็นมิจฉาชีพถ้าเอารหัสไปเนี่ย
แล้วเอาเข้าไปในมือถือแล้วเอาเข้าไปโอนเงิน

แล้วในบัญชีตอนนี้มีเงินอยู่หนึ่งแสนบาท
ทั้งสี่คนก็เลยเข้ามารุมตัวเองนะคะลุมล้อมก่อน
ตนพยายามวิ่งหนีแต่ว่าไม่พ้นโทรศัพท์ร่วงแตกค่ะ
หลังจากนั้นถูกล็อกแขนถูกต่อยที่หน้า
ก็คือที่เบ้าตาขวาหนึ่งทีได้รับบาดเจ็บเย็บไปหกเข็มนะคะ
ซึ่งตั้งแต่ชายทั้งสี่คนมาขอตรวจค้นล็อกตัวไว้
ทั้งสี่คนไม่ได้มีการแสดงตัวว่าเป็นตำรวจเลยนะ
หลังจากนั้นเขาก็ถูกควบคุมตัวไปที่สพเมืองพิศนุโลก

พอผมจะวิ่งหนีเสร็จปุ๊บเขาก็ดึงล็อกแขนแล้วก็ต่อยผม ครับผม แล้วเราถามเขาหรือเปล่าว่าเขาเป็นใคร เขาไม่ได้แสดงตัวเนี่ย เขาไม่เขาไม่บอกอะ
เขาไม่พูดชื่อเลยครับ อยู่ดีเขาก็มาผมก็ถามใครแจ้งใครบอกอะไรเขา
เขาก็ไม่พูด ผมใจผม
แต่มีอยู่หนึ่งอย่างที่นายนาราวิทย์ยอมรับ
ก็คือก่อนที่จะมีผู้ชายเข้ามารุมผู้ชายสี่คนเนี่ยนะ
ยืนยันว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อนนะ

ส่วนเรื่องของคดีพันธ์ตำรวจเอกทรงพลสังเกษม
ผู้กำกับการสพพิศนุโลกเปิดเผยว่าได้รับรายงานกรณีนี้แล้ว
ทราบว่าชุดสืบสวนมีการข่าวเรื่องยาเสพติดในพื้นที่ตำบลบ้านกลาง
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบไปเจอตัวนายวรวิทย์บริเวณจุดเกิดเหตุก็เลยขอเข้าตรวจค้น
คู่กรณีของนายวรวิทย์ตามที่บีดาได้แจ้งความไว้เป็นตำรวจจริงนะ

ซึ่งพนักงานสอบสวนจะสอบสวนสอบปากคำทั้งสองฝ่าย
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายและขอยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอนนะคะ